เมื่อวานนี้เนี่ยข่าวเช้าหัวเขียวของเรานำเสนอเรื่องราวของหนุ่มวัยสิบหกปีกลุ่มวัยรุ่นน่ะที่เขาแวะจอดรถมอเตอร์ไซค์ฉี่ข้างทาง
แล้วถูกปืนกระหน่ำยิงจนหมดแม็กซ์มีหนุ่มวัยสิบหกที่เสียชีวิตไปค่ะ
แต่มีเพื่อนที่รอดชีวิตด้วยนะคะซึ่งเพื่อนที่รอดเนี่ยเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จ
ช่วยคลุ้มคลุ้มครองอยู่ นายประวุฒิจุลนาคนะคะอายุ ยี่สิบสาม ปี โอ้
ที่ถูกคนร้ายกระหน่ำยิงขณะที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ฉี่ข้างทาง
เสียชีวิตเมื่อกลางดึกวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
เพื่อนเนี่ยเล่าถึงเหตุการณ์เฉียดตายให้ฟังบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยยืนฉี่ยืนฉี่อยู่ด้วยกันกับเพื่อนนี่แหละ
พอคนร้ายกระหน่ำยิงใส่นะต่างคนต่างหนี
หนีกันกระเจิดกระเจิงคนละทิศคนละทางเหมือนวิ่งหนีตาย
เพื่อนเสียชีวิตค่ะแต่ตัวเขาหนีรอดมาแบบปฏิหาร
เขาบอกว่าเขาเชื่อนะเป็นความเชื่อของเขานะ
เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีพระเครื่องที่ห้อยคอคล้องคออยู่สามองค์ด้วยกัน

คุณผู้ชมดูนะ๓องค์นี้มีเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จปี๓๖
และก็มีเหรียญเจ้าคุณหน่อเป็นพระพิสุพระยานรรัตนราชมานิต
วัดเทพศิรินเป็นเกจิเหมือนกัน
และก็มีเหรียญหลวงพ่อเสงวัดบางนา ครับ
นี่แหละคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย
นายประวุฒิยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้ตำรวจโรงพักบ้านฉางที่เป็นนักสะสมพระ
ได้ขอติดต่อเช่าไปบูชาโอ้โหก็เลยปล่อยเหรียญหลวงพ่อเสงไปให้
แล้วก็ยังมีนักเลงพระนะมาติดต่อขอเช่าองค์ที่เหลืออย่างต่อเนื่องอีกด้วยอีกสององค์อะ
ขณะที่บรรดาเซียนตัวเลขต่างทำยังไงรู้ไหม
พระเครื่องไม่ต้องการแล้วต้องการทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของเขาอะ
คือพระเครื่องไม่เอาแต่ไปดูส่องรถเครื่อง
รถเครื่องแทน รถเครื่องคันนี้ที่เขาขี่ไปจอดอยู่ข้างทาง
แล้วโดนเนี่ยเพื่อนโดนยิงเสียชีวิตไปกลายเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อไป
คือจริงแล้วคนที่มีความเชื่อเขาก็เชื่อกันนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิคุ้มครองไง
ผมว่านะเรื่องความเชื่อก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องคดีความอันนี้อย่าปล่อยอย่าปล่อยนะ

เอาไปอีกที่หนึ่งครับเรื่องของความเชื่อนะครับ
ที่ศาลเจ้าแม่กุลาครับ แล้วก็เจ้าพ่อวิไลลักษณ์นะครับ
เขาบอกว่าเป็นตำนานจราเข้เจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งคลองหนองรีตำบลบ่อแร่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
ก็เป็นสารไม้เก่าและเป็นหลังคาสังกษีสูงจากพื้นประมาณสักหนึ่งเมตร
กว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรยาวสองเมตรอยู่โคนต้นโพใหญ่อายุกว่าร้อยปี
เป็นไงผมบอกละเอียดขนาดนี้ฟังทันไหม ไม่ทันไม่เล่าแล้วนะบอกไปเฉย
ชาวบ้านเล่าว่าบริเวณนี้สมัยก่อนเนี่ยมีต้นสตือใหญ่ก่อนที่จะมีต้นโพมาขึ้นหุ้มเอาไว้อีกที
ตรงนี้น้ำลึกนะแล้วกว้างด้วยเป็นวังน้ำที่มีจราเข้อาศัยอยู่
เขาบอกว่ามันอยู่ในถ้ำใต้ต้นสตือนั่นคือตำนานที่เขาเล่ากันมา

แต่ชาวบ้านในยุคก่อนสมัยก่อนเขาบอกว่ามักจะเห็นมันลอยคอให้ชาวบ้านเห็นเป็นประจำ
ชาวเรือที่แล่นผ่านก็มักจะเจอจระเข้แถวนี้สม่ำเสมอเชื่อว่าเป็นจระเข้เจ้าที่
ว่าอย่างนั้นนะก็มีการตั้งสารให้ใครต่อใครที่ผ่านมาได้ยกมือกราบไหว้
จนมาถึงปัจจุบันก็ยังมีคนขับขี่สัญจรไปมาบีบแตรบอกกล่าว
สังเกตเห็นไหมบางทีผ่านพวกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างข้างทาง
มักจะบีบแต่บอกกล่าวเป็นการแสดงความเคารพนะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีจราเข้ให้เห็นแล้วแต่ก็ยังมีคนนับถือนะครับ
มาขอโชคลาภแล้วก็นำไป ไหว้บูชาแล้วก็หวังว่าจะได้โชคได้
ลาบกลับมานะครับก็ว่ากันไปนะเรื่องของโชคลาภ
อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ใช่เขาบอกว่ามีละครชาตรีมาแก้บนกันด้วยนะ

แสดงว่าไม่ธรรมดานะคะเหมือนอีกที่หนึ่งไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไปกันประจำเลยสำหรับวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
นี่คุณพี่เสื้อแดงคือนางวิไลเลศักดิ์ค่ะอายุหกสิบสามปี
นำสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทแหวนทองคำหนึ่งบาท
มาสวมให้ตาทองนิ้วรายค่ะโอ้โหทำไมใจดีขนาดนี้

ถูกต้องเลยค่ะถูกโชคจากการมาเสี่ยงโชคจากตะทองนิ้วรายนี่แหละ
ได้เงินมาหลายแสนบาทแล้วไม่ใช่แค่ทองคุณคะ
มีเสื้อผ้ารองเท้าหมวกเอามามอบให้เอามาถวายให้กับตาทองนี่แหละ
เสร็จแล้วนะคะก็ยังถวายเงินเพื่อสร้างสาราการประเรียน
แล้วก็ถวายสังขทานเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ครับ ที่มาที่ไปที่ได้เงินมาเยอะแยะขนาดนี้ก็คือ
ว่าป้าวิไลเนี่ยนะได้นำรถใหม่ป้ายแดง
เสร็จแล้วอ้าวไหนมาแล้วไปขอพรกับตาทองนิ้วรายหน่อยแล้วกัน
ก็บอกว่าอ่าตาทองถ้าหากว่าให้โชคให้ลาบนะเดี๋ยวจะมาแก้บนด้วยสร้อยทอง
ตายตาทองก็ให้สมหวังดังใจจริงคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อก็เป็นความเชื่อของป้าวิไลเขานะคะ
ก็ว่ากันไปนะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะแต่ว่าที่นี่เขาฮิตจริง
ส่วนอีกหนึ่งที่ที่จะพาไปโอ้ยตอนนี้ก็ฮอตฮิตเหมือนกันคนเยอะมากเลยนะคะ
เล่ากันบ่อยมากคนไปกันเยอะมากจริงก็ยังคงมีผู้ศรัทธามากราบไหว้มาเดินทางกันมาไม่ขาดสายเลยนะคะ
เขามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เลขโสลดสรตะในอ่างน้ำมนต์

หนึ่งในนั้นก็คือคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม

คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มเนี่ยเขาเป็นนักแสดงตลกชื่อดัง
แล้วเขามาที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณเนี่ยบ่อยมาก
แล้วก็ได้โชคได้ลาบจากที่นี่บ่อยมาก

นะคะเขาก็นำประทัดค่ะน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทอง
นำมาแก้บนนี่ดูคุณโป๊งเหน่งเขาชี้ดูทำหน้าทำตา
โอ้โห จะต้องแอบกระซิบถามแล้วอะ

พ่อบอกว่าก็มาแก้บนนี่แหละค่ะมาแก้บนกับกุมารเจ้าสัวเหง
แล้วก็ปู่ฤษีพรหมเมษ เมื่องวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
นี่คุณพ่อครับถูกเลขท้ายแปดหนึ่งรับเงินไปประมาณสามหมื่นบาท

แล้วแก้บนเสร็จก็เดินทางมาส่องตรงนี้ต่ออีกรอบหนึ่ง
เดินมาส่องเลขในอ่างน้ำมนต์หวังจะไปเสี่ยงโชคเอางวดนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวดิฉันไปถามเลย
กลับมาแล้วยังไงบ้างเป็นยังไงถามเรื่องไปแก้บน
แต่ดิฉันคิดว่าคุณพ่อน่าจะจำดิฉันได้นะ
จำได้ อืม ทำไมล่ะ จำได้นะคะคุณพ่อถูกรางวัลไง
จำน้องได้นะคะน้องคนนี้เอง
คุณอย่าเพิ่งคิดไปต้องไปถามจริงเขาจะจำได้หรือเปล่า

แต่เรื่องแบบนี้มันแล้วแต่คนนะเรื่องของดวงชะตาฟ้ากำหนด

ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นวันเกิดพศเกิดผมเอง ค่ะ
เลขอะไรก็ดูกันเอาแกบอกแกเกิดพศ
อันนี้บอกได้นะเป็นปีเกิดแก ปีเกิดปีเกิด
ยังไงซะทุกข่าวที่เล่ามาในช่วงเวลาของความเชื่อแบบนี้
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ฟังหูไว้หูนะเรื่องของความเชื่อแบบนี้นะ ค่ะ